ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องของแม่ค้าขายอาหาร
ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่เชียงรายนะคะ
ถูกหมายสารเรียกบอกว่าให้ไปชดใช้เงินกองทุนกรยศ.
เพราะว่ามีคนแอบเอาเอกสารของเขาเนี่ย
ไปยื่นค้ำประกันเงินกองทุนแล้วก็ไม่ยอมชดใช้

แล้วก็มีหมายสารมาเอาผิดถึงบ้านทีเดียวค่ะ
จากกรณีนี้เนี่ยมีการแชร์กันเป็นภาพของนายสิทธิพงศ์อนันตภูมิ
นักศึกษาชายของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงรายค่ะ
เป็นเอกสารสัญญากองทุนเงินให้กู้เพื่อการศึกษาหรือกยศ.
และหมายสารของจังหวัดธัญบุรี
ระบุเนื้อหาบอกว่านายสิทธิพงศ์เนี่ยได้ลักลอบเอาสำเนาบัตรประชาชนของนางสิริกรรักษัตริย์
ซึ่งเป็นแม่เจ้าของโพสต์ไปกู้ยืมเงินจากกยศจากมหาวิทยาลัยและไม่ยอมชดใช้
ทำให้ศาลมีคำสั่งให้นางสิริกรซึ่งเป็นผู้ค้ำประกันเนี่ยต้องชดใช้เงินกว่า แปดหมื่น บาทนะคะ
ทางทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็เลยติดต่อไปยังเจ้าของโพสต์
เปิดเผยว่าในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นายสิทธิพงศ์ได้ทำสัญญากู้ยืมเงินกยศ จากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเป็นจำนวน สามหมื่นสี่ร้อย บาท
ในสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ มีรองอธิการบดีฝ่ายปฏิบัติการของมหาวิทยาลัย และเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเมืองท่าโขลง จังหวัดปทุมธานีเป็นผู้เซ็นรับรอง
ส่วนคนค้ำประกันคือนางยุพินจันเจริญ ซึ่งอยู่บ้านเลขที่เดียวกับนายสิทธิพงศ์
ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นายสิทธิพงศ์ก็ได้กู้เงินจากกยศ จากมหาวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ รวมแล้วเป็นเงิน เจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท ในสาขาวิชาบริหารธุรกิจ
คราวนี้เปลี่ยนชื่อผู้ค้ำประกันเป็นนางสิริกรรักษัตริย์ซึ่งเป็นคนในพื้นที่จังหวัดเชียงรายแต่ไม่ได้มีตราประทับของเทศบาลท่าโขลง
ส่วนลายเซ็นของนางสิริกรก็พบว่าทั้งสองครั้งไม่เหมือนกัน และชื่อคู่สมรสของนางสิริกรก็ยังไม่ตรงกันอีกด้วยนะคะ
ก็จะมีนักศึกษาในมหาวิทยาลัยมาสั่งอาหารในช่วงทำกิจกรรม
ต้องนำสำเนาบัตรประชาชนของแม่ค้าไปแนบเพื่อเบิกเงินค่าอาหารจากมหาวิทยาลัย
ตัวเองก็เลยต้องถ่ายสำเนาบัตรประชาชน
แล้วก็เซ็นรับรองสำเนาถูก ต้องให้กับนักศึกษาไป อืม
เพิ่งมาทราบว่ามีคนนำไปใช้แอบอ้าง
นำสำเนาไปค้ำประกันกู้เงินกยศ.
เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วก็มีหมายสาร
จังหวัดธัญบุรีมาถึงบ้านเลยนะคะ
ยืนยันว่าไม่เคยไปเซ็นค้ำประกันให้กับใครค่ะ
ลองไปฟังเสียงของแม่ค้ารายนี้กันเลยค่ะ
ไม่เคยเซ็นเอกสารให้ให้ใคร
เลย การ เซ็นค้ำเป็นผู้ค้ำว่างั้นเถอะ อ่า
ไม่เคยรู้จักกับเด็กคนนี้เลยนะคะ เอกสารที่ หลุดไปอาจจะเป็นกรณีที่
เราก็ต้องพยายามสืบสวนเสาะหาไปยังต้นทาง

สาย เขาก็บอกแทนนะบอกว่าไม่ได้ปลอมแปลงเอกสารของนางสิริกรมาค้ำประกันเงินกู้ยืมกยศอย่างแน่นอน ค่ะ

ก็ไม่เคยได้รับหมายจากศาลอะไรด้วย
ที่ให้ไปชดใช้เงินกู้ที่ยืมมา
โดยนายสิทธิพงศ์เองเขาก็มีพ่อเป็นทหารยศสิบเอก

เลขที่บ้านในจังหวัดปฐุมธานี

ส่วนนายปรีชาบูชางกูลรองผู้จัดการกรยศระบุว่า

เวลาที่จะกู้ยืมกรยศเพื่อเอาไปเรียนหนังสือเนี่ยนะฮะ

ทั้งตัวผู้กู้ผู้ปกครองของผู้กู้
แล้วก็ต้องมีเอกสารของผู้ค้ำประกันด้วย
เมื่อเทียบกับจำนวนนักเรียนนักศึกษาทั่วประเทศที่กู้เงินแล้ว
เจ้าหน้าที่กองทุนคงไม่สามารถตรวจสอบเอกสารได้อย่างทั่วถึง

ก็เลยมอบให้แต่ละโรงเรียน
รับผิดชอบในการตรวจเอกสารผู้กู้

จึงต้องฝากถึงเจ้าของเอกสาร

อย่าให้ไปตกอยู่ในมือของกลุ่มมิจฉาชีพ

ก็กลายเป็นว่าให้พวกเราระมัดระวังตัวกัน

งั้นเดี๋ยวเอาไปอ้างได้นะคะ

พอไม่คืนเงินไม่กลับมาที่กองทุน